กลางดึกที่ผ่านมานะฮะที่จังหวัดสมุทรประการงานง่ออีกแล้วครับ
เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้ว

โรงงานทำรองเท้าแล้วก็มีเชื้อเพลิงเป็นอย่างดี
ร้อยล้านเอาไม่อยู่ความเสียหายที่เกิดขึ้นฮะ
ไหม้ขนาดนี้รุนแรงมากเหตุเกิดเอาเวลาชัดๆหน่อยประมาณสักสามทุ่ม
นาฬิกาบริษัทวัฒนาฟุตแวร์
เป็นโรงงานผลิตรองเท้าใหญ่ห้าไร่

อยู่ในซอยกิ่งแก้วเก้าทับหนึ่งตำบลราชาเทวะ

ไม่พอต้องขอรถดับเพลิงของเทศบาลใกล้เคียงมาช่วยหน่อย
กว่าคันระดมฉีดน้ำแล้ววนไปเติมน้ำระดมฉีดน้ำแล้ววนไปเติมน้ำ
แทบเอาไม่อยู่ฮะไฟรุนแรงมากจะไม่แรงได้ไงอะ
ทั้งโรงงานมีแต่วัตถุไวไฟ ทำรองเท้าใช่ไหม
จะมีผ้าจะมียางจะมีทินเนอร์จะมีกาว

ไฟไปตรงไหนมันลามได้ต่อเนื่องตลอดครับ
ไฟไหม้โรงงานยังไม่พอไหม้โรงงานรองเท้ายังไม่พอนะ
ยังจะลามยังจะลามไปโรงงานข้างโอ้โห

เพราะดีเหตุการณ์นี้สามารถสกัดเพลิงได้ก่อนที่จะลามไปโรงงานตรงข้าม
ข้างนะฮะสามชั่วโมงเต็มคุมสถานการณ์ได้
เบื้องต้นความเสียหายร้อยล้านเอาไม่อยู่นะ

เพราะดีแล้วเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
เพราะคนงานกลับบ้านกันไปหมดแล้ว
มีความเสียหายเฉพาะตัวโรงงานกับอุปกรณ์ในการทำงานเท่านั้นเอง
ตำรวจภูทรบางแก้วเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ท้องที่นะฮะ
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

นี่คือเหตุระทึกกลางดึกย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการนะครับ